จะเริ่มต้นกันด้วยภาพเหตุการณ์ที่ห้างแห่งหนึ่งแถวประตูน้ำในกรุงเทพนะฮะ
คือเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวให้แบบทำแบบเหมือนเป็นผู้หญิงอะ

ไปแอบถ่ายบรรดาผู้หญิงที่เขากำลังใช้ห้องน้ำกันอยู่เนี่ยนะ
บันทึกภาพเอาไว้สุดท้ายเนี่ยต้องไล่จับตัวกันนะครับ
นี่ฮะเสื้อขาวนี่ครับผมยาวเนี่ย

คือที่เขากำลังพยายามยื้อแย่งกันเนี่ยเขาจะเอาโทรศัพท์มือถือ

แล้วผู้ชายคนนี้ก็พยายามจะไปเอาคืนนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้างพระจินัมประตูน้ำกรุงเทพ
จะมีทั้งผู้คนแถวนั้นนะครับ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านเจ้าหน้าที่
มาช่วยกันยื้อแย่งโทรศัพท์มือถือจากคนนี้

คือเขาอ้างว่าชายคนนี้เนี่ยไปแอบถ่ายคลิป

ตอนที่กำลังไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำของห้าง
เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะชายคนนี้แต่งตัวเหมือนกับ
คล้ายกับผู้หญิงผมยาวนะรวบผมไว้ด้านหลัง
คล้ายกับใส่วิกหรือเปล่านี่นะฮะ
แล้วก็ใส่เสื้อเชิดสีขาวกางเกงยีน
รองเท้าหุ้มส้นแบบของผู้หญิงด้วยนะครับ
ทีนี้พอแม่ค้าเขาเห็นว่าถูกแอบถ่ายคลิปเขาก็วิ่งมาบอกกัน
แล้วคนก็มาช่วยกันรุมจับแล้วก็แย่งโทรศัพท์มือถือไป
ตรงนี้นะฮะที่เขาโพสต์คลิปเอาไว้นะครับ

หรือถ้าเหตุการณ์มันไม่ใช่อย่างนั้นเข้าใจผิดอะไรยังไงกันเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในคลิปจะบอกเพิ่มเติมมาก็ได้นะครับ
เชื่อว่าก็หลักฐานสำคัญก็คือในโทรศัพท์มือถือของผู้ชายคนนี้นั่นแหละ
ได้มีการถ่ายภาพอะไรเอาไว้ไหม
มีคลิปลักษณะแบบนี้อยู่เยอะไหม
คือผู้เสียหายเขากังวลว่ากลัวว่าจะถ่ายภาพในลักษณะแบบนี้
แล้วเอาไปขายในเว็บมืดอะไรอย่างนี้ค่ะ